ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะเธอบอกว่า
ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยยังใช้ผ้าชุบน้ำเนี่ยเช็ดได้แล้วเป็นธนบัตรแบบนี้
แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบ
หยอดกระปุกครึ่งปีสิ่งที่เกิดขึ้นรากินทั้งฉบับแบบนี้
บอกว่าหยอดกระปุกหมูทอง

แต่เอ๊ะ ลองทุบกระปุกมาดูเงินหน่อยซิมานับเงินหน่อย ซิ ค่ะ
ปรากฏโอ้โหทุบออกมากลายเป็นราขึ้นหมดเลย
แล้วอย่างนี้ธนบัตรเหล่านี้จะใช้ได้อีกหรือเปล่า
ดูข่าวนี้ให้จบนะคะถือว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมากเลยนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวมีคำตอบนะ ใช้ได้หรือเปล่านะคะ มีคำตอบใช่ไหมว่าใช้ได้ไหม
ภาพนี้ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะนำมาโพสต์ในเฟซบุ๊กระบุบอกว่า
อุตส่าหยอดกระปุกมานานครึ่งปี
ตอนแรกตั้งใจว่าจะรอให้เต็มแล้วค่อยทุบกระปุก
แต่วันนี้ตัดสินใจทุบเอาเงินไปฝากธนาคาร
พอเห็นสภาพเงินเป็นแบบนี้ยอมรับว่าแซดเลย

ต่อมามีชาวเน็ตเข้ามาให้คำแนะนำ

บางคนที่มีองค์ความรู้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้

เงินเหล่านี้เงินที่ขึ้นราวแบบนี้แหละ
สามารถเอาไปแลกกับแบงค์ชาติ
หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยได้ เออ
คุณผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยก็คือเจ้าของโพสต์เนี่ย
ก็พยายามที่จะลองทำตามดูซิ
ชาวเน็ตให้ข้อมูลมาได้หรือเปล่านะคะ
สุดมีการอัปเดตค่ะบอกว่า
ตัวเธอนำธนบัตรที่ขึ้นรา

ใช้บัตรประจำตัวประชาชนสมุดบัญชีธนาคาร
จากนั้นธนาคารก็จะทำเรื่อง
ส่งไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ครับ
จึงไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ทันทีเลย

คือตอนแรกนึกว่าเอาแบงค์เหล่านี้ไป
ให้ธนาคารธนาคารเอาแบงค์ใหม่ให้ทันที

ต้องทำเรื่องค่ะเขียนคำร้อง
ประจำตัวประชาชนสมุดบัญชีเงินฝาก
แล้วธนาคารเขาก็จะส่งเรื่องไปที่นู่นค่ะ

เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวต้องรอทางแบงค์ชาติ

ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้อีกทีหนึ่งนะคะ

แต่ว่าทางผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารยืนยัน

ครบทุกบาททุกสตางค์ที่สำคัญ

เรื่องที่นำมาโพสต์เนี่ยนะคะเจ้าของโพสต์บอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่เลือกเก็บเลือกออมเงินโดยวิธีการหยอดกระปุกหากถึงเวลาต้องใช้เงินจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ได้ทันทีนะคะ
เพราะต้องไปเจอธนบัตรขึ้นราอย่างเงี้ยพอไปเจอธนบัตรขึ้นราอย่างเงี้ยเห็นไหมกระบวนการที่เขาจะได้เงินมาเนี่ยกว่าจะไปถึงแบงก์ชาติเรื่องต้องไม่รู้กี่วันใช่ไหมเวลาจะใช้เงินแบบปัจจุบันปัจจุบันทันด่วนเนี่ยมันทำได้ยากอะค่ะเดี๋ยวต้องรอก่อนเพราะฉะนั้นก็ ดูไว้นะ
ก็ต้องไปดูเงื่อนไขนะหลายธนบัตรเนี่ยเวลาเอาไปแลกครับสมมติธนบัตรขาดแล้วเหลือครึ่งฉบับ ถามว่าแลกได้ไหม บางคนก็กลัวเอ้ยแลกไม่ได้เลยแน่เลย อะ แลกได้ครึ่งเดียว ปกติ ค่ะอ่าค่ะ อ่า อ่า
นั่นไง เห็นไหมคะ คุณเข้าใจไหม สมมติแบงค์ร้อยคุณขาดเนี่ยคุณไปแลกคุณได้ห้าสิบบาทคุณไม่ได้เต็มราคานะ ไม่ได้เต็มจำนวนของธนบัตรนะครับธนบัตรที่ขาดวิ่นขาดกี่เปอร์เซ็นต์ขาดสามในห้าส่วนอะไรเนี่ยสามารถแลกได้อะไรเงี้ยนะฮะก็ต้อง ไปดูเงื่อนไขของ เขาใช่ นะครับอ่าค่ะ อ่ามี มีกฎมีเงื่อนไขอยู่ นะ คะแบงก์ชาติเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแล ธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีไอ้หลักเกณฑ์เหล่านี้อยู่ ใช่ไหมคะ ครับใช่ฮะต้องดูหลักเกณฑ์ให้ดีๆนะฮะแต่ว่านี่เป็นราไม่น่าห่วงนะน่าจะแลกได้ นะครับแลกได้หมดเลยค่ะ